ว่าจะโดนห่างใช่ไหมแต่หลายพื้นที่เนี่ยฝนตกหนักลมกระโชกแรงด้วยนะคะ
พาไปดูที่แรกก่อนเลยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้โอ้โหปฐุมธานี
ปฐุมธานีนี่ก็หนักเหมือนกันนะคะในหมู่บ้านตรงนี้นี่หนักไหมล่ะ
นี่รถยนต์นะ ขับรถฝ่าน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้จะบอกว่าถนนในหมู่บ้านนะคะ ใช่ค่ะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่คือสภาพถนนในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะคะ
เยื้องกับตลาดรังสิตปทุมธานี โอ้นี่ไม่ห่างจากบ้านดิฉันมากนะ
แต่ว่าโอ้โหไม่ได้รู้จริงนะเนี่ยว่ามันท่วมขนาดนี้

ไม่เป็นคุณนี่ยังกับคลองอะคุณดูดิ
นี่อย่าเรียกว่าถนนให้เรียกว่าคลองกันเลยทีเดียวนะคะ
ระดับน้ำสูงประมาณหัวเข่าได้ไหมเมื่อสักครู่ที่คนเดินผ่านอีกนิดเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
จะท่วมเข้าบ้านเรือนประชาชนแล้วนะคะนี่ปฐุมธานีก็ใช่ย่อยนะ
ไปดูอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีหน่อยนี่ค่ะนี่ค่ะ
ท่าม่วงกาญจนบุรีนะคะหลักหนักเลย
ก็คือที่ตำบลท่าล้อนะคะฝนตกหนักประกอบกับมีลมแรงในพื้นที่
ต้นไม้มันหักโค้นสิคะไอ้ดินที่มันอุ้มน้ำเนี่ยมันอุ้มไม่ไหว
เอาไม่อยู่ค่ะยวบลงมาแบบนี้แล้วกลายเป็นว่าต้นไม้หักโค้นมานะคะ
ล้มทับร้านอาหารตามสั่งเคราะห์ดีเคราะห์ดียังไง
ต้นไม้หักโค้นร้านอาหารตามสั่งยังเคราะห์ดีเหรอ เคราะห์ดีสิค่ะ ยังไง
ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายเพราะอะไรรู้ป่ะ
เจ้าของร้านแล้วก็ลูกค้าวิ่งหนีตายออกมาได้ทัน
ไม่มีใครเจ็บแม้แต่คนเดียวนะคะแต่ว่าต้องยอมรับนะคะ
ว่าข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในร้านพังเสียหายทั้งหมด
ต้องมีการลื้อร้านทำใหม่นะแน่นอน
คุณต้องดูก่อนไอ้ต้นไม้เมื่อกี้มันถอนรากถอนโคนขึ้นมาเลย

โรงเรียนวิสุทธรังศรีริมถนนแสงชูโตที่กาญจนบุรี
ยึดติดกับรั้วโรงเรียนมันเอาไม่อยู่ต้านไม่ไหวจริงค่ะ
ล้มเอียงอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โชคดีนะที่เป็นวันหยุดไม่มีใครไม่มีนักเรียนอยู่

พรุ่งนี้ทางเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะมีการสำรวจความเสียหาย
ในส่วนนี้แล้วก็ส่วนอื่นของโรงเรียนด้วยนี่
ตัวอักษรล้มแบบนี้ค่ะโอ้โหแล้วรูรั้วสิ
อันนี้ก็ต้องทำรั้วใหม่เหมือนกัน

แสดงว่าลมมันแรงมากเลยนะในพื้นที่เนี่ยนะคะไปปิดท้ายที่จังหวัดสกลนคร
สกลนครเนี่ยค่ะอะไรอะไรคะพายุงวงช้าง
เกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
เกิดขึ้นระหว่างที่ฝนตกบริเวณกลางหนองหานในตัวเมืองสกลนครเลยค่ะ
คือขณะที่อยู่บนอาคารของโรงพยาบาลสกลนครเนี่ย
ก็มีคนถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่า
ก่อนเกิดปรากฏการณ์พายุงวงช้างนะ
สภาพอากาศมันอบอ้าวตลอดทั้งวันเลยจนกระทั่งตกเย็นเท่านั้นแหละ
เกิดกลุ่มเมฆฝนสีดำรวมตัวกันขนาดใหญ่ตามมาด้วยปรากฏการณ์พายุงวงช้างเกิดขึ้น
แบบนี้แบบนี้เกิดแบบนี้สักประมาณสิบนาทีค่ะ
นาทีมีเวลามากพอที่ทำให้คนในพื้นที่งัดมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วส่งต่อแชร์ต่อทำให้เราได้เห็นปรากฏการณ์นี้ด้วยนะคะ
คนที่เขาเห็นกับตานะเขาบอกโอ้โหมันตื่นเต้นมากเลย
อย่าว่าแต่เห็นกับตาเราเห็นผ่านหน้าจอเรายังรู้สึกตื่นเต้นเลยนะ
พายุงวงช้างในพื้นที่สกลนครค่ะ
ลูกมันใหญ่มากเลยเนอะเห็นแล้วยังกับหนังเนอะ